เมื่อวานนี้นะคะเกิดอุบัติเหตุค่ะที่นครนายกมีรถกระบะคันหนึ่ง
เขาขับไปแล้วก็ตกลงไปในคลองแล้วก็มีคนติดอยู่ในรถนะคะ
รถกระบะเนี่ยโอ้โหจมเกือบมิดหลังคา มิดเลยแหละ
แล้วก็มีฮีโร่เอาค้อนนะคือกระโดดลงไปช่วย
แล้วก็เอาค้อนทุบแล้วก็เอาตัวคนที่ติดอยู่ในรถออกมาแล้วก็นำส่งโรงพยาบาล
ปลอดภัยด้วย จริงค่ะคือโชคดีมากที่มีคนแบบกระโดดลงไปช่วยเป็นพลเมืองดีจริงนะ
แล้วก็สะพานนี้มันแบบมันพังอะเป็นสะพานไม้อะเนี่ยค่ะ
ที่เกิดเหตุเป็นสะพานไม้ข้ามคลองกว้างสี่เมตรยาวสามสิบเซนติเมตรสามสิบเมตรนะคะ
ก็ราวสะพานด้านข้างถูกชนพังยาวสักประมาณยี่สิบเมตรได้
คนขับชื่อนายสมพงศ์ทองคำอายุหกสิบสี่ปีบาดเจ็บสาหัส
จากการสอบถามนายวินัยกลิ่นหวนอายุห้าสิบหกปี
ประธานอบตศรีศักระบืออำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก
เขาก็เล่าให้ฟังว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยเขาขับรถไปดูนาข้าว
ขากลับขับรถข้ามสะพานไม้แล้วก็เสียหลักชนราวสะพาน
ราวสะพานหักนะคะรถก็เลยพุ่งตกลงไปในคลอง
จมมิดเลยค่ะโผล่แต่หลังคา
แล้วเขาก็ได้ยินเสียงคนร้องว่ามีรถตกคลอง
ก็เลยวิ่งไปดูเอาค้อนเนี่ยนะคะคว้าค้อนได้กระโดดลงไป
ทุบกระจกข้างแตกแล้วก็ควานหาคนที่ติดอยู่ในรถ
ควานหาไม่เจอก็เปลี่ยนไปทุบกระจกหน้ารถ
แล้วก็ดึงรถดึงคนที่อยู่ในรถเนี่ยนะออกมาจากรถได้รอดตายหวุดหวิดนะคะ
คนที่ลงไปช่วยเขาถูกกระจกบาดแขนบาดขา
แล้วก็ต้องไปฉีดยากันบาดทะยักด้วยนะคะต้องชื่นชมฮีโร่คนนี้จริง
ตอนผมทุบอะ กระจกมันไม่แตกโละไง มันก็แตกแค่ไอ้หัวค้อน เราก็ต้องหัวค้อนพอล้วงครับเสร็จก็ไปอ้าวมันแตกแค่นี้เองเราก็ต้องมาไล่ เพื่อให้เราควานได้ ควานก็ไม่เจอ
ครับ อยู่ตรงนั่งอยู่ตรงอะไรแต่คว่ำคว่ำลงไป
ตัดสินใจ ตัดสินใจ ทุบหน้าอีก
ก็ต้องเร่งซ่อมให้เสร็จเพราะว่าโรงเรียนบ้านคลองยี่สิบ
นักเรียนต้องใช้สะพานนี้
วันเกิดเหตุมีพันธุ์ตำรวจโทอติคุณกลิ่นหวนสารวัตรสอบสวน
สพนม่วงจังหวัดลบบุรีซึ่งเป็นน้องชายนะคะเขากลับมา
เยี่ยมบ้านพอดีก็เป็นอีกคนนึงที่กระโดดลงไปช่วยนะคะ
วินาทีนั้นก็ตั้งใจว่าต้องช่วยคนที่ติดอยู่ในรถออกมาให้
ได้ให้เร็วที่สุดจนถูกกระจกบาดตามแขนตามขาเขาบอกว่า
เจ็บตัวก็ยอมและบอกว่าขอไม่รับรางวัลอะไรทั้งสิ้นนะ
เพราะว่าที่ทำเนี่ยที่ลงไปช่วยเนี่ยทำด้วยหัวใจจริง

นายประจักษ์อารีราชอายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะ
นายกอบตศรีษะกระบือก็บอกว่า
นายวินัยเป็นประธานอบตมาสี่สมัย
รักษาการอีกสามปีรวมเป็นสิบเก้าปีค่ะ
เป็นคนดีมากช่วยเหลือสังคมตลอดทำงานโดยไม่หวังผลตอบแทน
แล้วก็บอกทิ้งท้ายว่ายังโสดนะจ๊ะ
โอ้โห ยังโสดด้วยนะอ่า ยังโสดค่ะ
เฉง้อดูแล้วเขาหักเลยเขาหักเลี้ยวชนก็เลยหัน

ถือค้อนขึ้นมาด้วยพร้อมคนนะ
อันนี้คนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟัง
รักษาค้อนดีมากค้อนไม่จมน้ำขึ้นมาพร้อมคนด้วย

ทีนี้เราก็ไปคุยกับญาติของผู้ประสบอุบัติเหตุนะคะ
ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างอาการล่าสุดนะคะ
นายสมพงศ์ทองคำผู้ประสบอุบัติเหตุคนนี้
นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี

คืออาการดีขึ้นกว่าเมื่อวาน
แต่คุณหมอบอกว่ายังไม่พ้นขีดอันตราย